ไปดูเรื่องของรถจักรยานยนต์ก่อนอันนี้เพิ่งจะมีเหตุการณ์ที่มีคนเขาโดนยึดใช่ไหม
จู่รถฉันใครขับมาเล่นน้ำสงกราน

ถูกต้องล่าสุดหนุ่มกรุงเทพคนหนึ่งรถเขาเกิดอุบัติเหตุเป็นจักรยานยนต์ดูคาติคุณผู้ชม
แล้วพอไปเอารถอะไรหายหมดเลยครับต้องไปเสียค่าซ่อมเอง
เหตุการณ์นี้มีเฟซบุ๊คของผู้ชายคนนี้ครับโพสต์ภาพรถจักรยานยนต์ดูคาติรุ่นมอนสเตอร์ครับ
ในสภาพ ซากรถถูกถอดเป็นชิ้นส่วนพร้อมกับระบุข้อความว่า สุดจะทน
ของหายกลางสอนอพญาไทยช่วยแชร์ทีครับ
เพราะตอนนี้ไม่รู้จะพึ่งใครดีแล้วของที่หายไปรวมมูลค่าครึ่งแสนนะ
คือดูคติเนี่ยอะไรมันแพงมากนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่โรงพยาบาล
วกกับไม่มีแรงจะพูดจะทำอะไรได้พอวันที่สิบเก้าเมษายนที่ผ่านมา
นพญาไทยเพิ่งจะยกกลับอู่พี่ที่อู่บอกว่าของหายหมดเลย
สายถูกตัดเยอะแยะมากมายช่วยแชร์หน่อยครับอยากให้โจรมันรู้
ทีมข่าวก็สอบถามไปยังคนที่โพสต์เขาบอกว่าอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นบนสะพานข้าม
ข้ามแยกยมราชครับกระทั่งอาการดีขึ้นก็เลยให้ช่างไปนำรถไปซ่อม
ทางช่างประเมินค่าซ่อมร่วมแสนบาทพอสอบถามเรื่องนี้ไปยังโรงพักพญาไทย
ยังไม่มีใครตอบคำถามเรื่องนี้ได้ก็เลยโพสต์เพื่อขอความเป็นธรรม
ปัญหาของรถจักรยานยนต์ของกลางนะฮะที่ก่อนหน้านี้มันก็เกิดเหตุการณ์
ถูกหญิงสาวสองคนเอาไปขี่เล่นน้ำอันนี้คนละเหตุการณ์กันนะคุณผู้ชม
เหตุการณ์แรกจบไปแล้วเหตุการณ์นี้ย้อนกลับไป
มีผู้หญิงสองคนขี่รถมอเตอร์ไซคันหนึ่งไปเล่นน้ำสงกรานวันไหลนาเกลือพัทยา
เจ้าของรถเขาไปเห็นก็มีการโพสต์ภาพและข้อความบอกว่า
ถูกหญิงสาวหนึ่งในสองคนขู่จะฟ้องกลับหนุ่มเจ้าของรถโดยเขียนข้อความว่า
ยังไม่กล้าไปดูคลิปตัวเองกลัวหลอนฮ่าฮ่า
ใจเนี่ยอยากให้มาขอโทษหน้าเฟซบุ๊คเพราะอายญาติมากเสียชื่อหมดเลย
และรู้ไหมว่าต้นเหตุคือใคร
อย่าลืมไปแก้ข่าวให้ด้วยไม่อย่างนั้นจะฟ้องศาลทุกคดีเลยล่ะ
อ้าวกลายเป็นว่าเจ้าของรถจะถูกฟ้องซะอย่างนั้นนะครับ
ตำรวจต้องเด็ดขาดนะครับทั้งสองเหตุการณ์นะ
เพราะว่าของกลางมันอยู่ที่โรงพัก
แต่ทำไมคุณปล่อยให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาได้